เพราะฉะนั้นไปหาอะไรทานกันดีกว่านะครับ
เรามีเมนูระดับตำนานมานำเสนอ

ร้านสามรสไปติดตามกันหน่อยนะครับ

แล้วที่เห็นอยู่นี่โอ้โหฉีกเนื้อมาเป็นชิ้น

แล้วที่เห็นอยู่นี่คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวในตำนาน

โอ้โหยาวนานมาก
ที่เห็นข้นนี่คือน้ำใสนะ
น้ำใสของเขานะแต่ว่ามันข้นด้วยเครื่องเทศ
แล้วก็ในการปรุงน้ำซุปของเขาเนี่ย

ผมถามว่ามันสุดยอดยังไง
นี่ในเรื่องของการทำน้ำซุปของเขาเนี่ย
เขาจะเคี่ยวกับเนื้อแล้วก็สมุนไพรจีนกว่าสิบชนิด

พอทำออกมาแบบนี้ปุ๊บได้น้ำซุปที่มีกลิ่นหอมแล้วก็น้ำ

เขาหมักด้วยผงสับปะรด

ใช่แล้วก็นำเนื้อที่หมักแล้วเนี่ย
มันตุ๋นอีกกว่าสี่ชั่วโมงให้เนื้อมันเปื่อยนุ่มชุ่มลิ้น
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วอยากทานเลยคุณผู้ชมครับ
ไปทานกันได้นะครับความอร่อยของร้านนี้เนี่ย
อยู่ที่แยกวิสุทธิกษัตริย์นะครับ
เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์แปดนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกานะครับ

ราคาก็ตั้งแต่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
คุณภาพมันดีราคาก็จะเป็นแบบนี้

ของดีมันก็คุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้

เอาล่ะจากเมนูน้ำแบบนี้
ที่ร้านคุณน้องผัดไทย
นี่เป็นสูตรเด็ดจากวังในราชการที่หกเลยนะคะ
เขาพิถีพิถันตั้งแต่การผัดเส้น
ที่เรียกว่าใช้เส้นที่มีคุณภาพแล้ว
ก็ยังใช้ซอสมะขามอย่างดี
ผัดด้วยน้ำมันหอมนะคะที่จะช่วยทำให้เมนูนี้รสเด็ด

และที่สำคัญอย่างที่บอกว่าเส้นคัดมาดี
เพราะว่าเส้นจากบ้านโป่งเลยนะคะ
แค่นั้นค่ะก็ยังมีตัวชูโรงที่เป็นวัตถุดิบสำคัญก็คือ
กุ้งแห้งทอดกรอบเคลือบสูตรชาววังที่เป็นเคล็ดลับของร้านนี้
ค่ะคุณดูซะก่อนนี่แต่ละอย่างเขาทำอย่างดีเลยนะคะ

ใครอยากจะพิสูจน์ความอร่อยแบบชาววังไปกันได้ที่ร้านคุณน้องนะคะ
ร้านนี้อยู่ตรงข้ามประตูสาธิตสวนสุนันทาค่ะ
เปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์เจ็ดโมงเช้าถึงบ่าย๒
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมไปโทรหากันได้เลย
เอาล่ะแล้วที่สำคัญนี่ปิดท้ายด้วยร้านนี้
ร้านแหนมเนืองป้าเก๋สูตรโบราณ
แหนมเนืองที่ว่าเด็ดแล้วเนี่ยนะนี่ยังเด็ดไม่เท่าอันนี้

คุณไปร้านนี้คุณต้องสั่งนี้ด้วย
ขนมจีนทรงเครื่องหมูย่างคุณเห็นตอนย่างไหม
โอ้โหมันมันเดือดตุ๊บอยู่ในเนื้อหมู
สุดยอดเลยนะครับวัตถุดิบส่วนใหญ่ที่ร้านเนี่ยเขาบอกว่าทำเองหมดนะ
ทั้งขนมจีนเส้นที่เหนียวนุ่ม หนังหมูสูตรพิเศษ หมูย่างที่ใช้หมูสามชั้น
เนี่ยเวลาย่างมันก็จะเดือดปุดแบบนี้ให้มันเกลียมหน่อย
แต่ก็สุกกำลังพอดีไม่สุกจนเกินไป
แล้วก็มีเนื้อสันคอหมูที่มันหมักด้วยน้ำผึ้งซีอิ๊วขาว
และน้ำจิ้มที่ใช้ราดขนมจีนปรุงรสกลมรสเปรี้ยวหวานมันเข็ม
อร่อยเด็ดถึงใจครบทุกรสเลยทีเดียวครับ
ส่วนวิธีการทานอย่างที่เห็นนะฮะราดลงไปราดน้ำจิ้มลงไป
แล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเท่านี้แหละครับง่าย
กินเข้าไปก็ฟินกระจาย
เพาะอิ่มน้ำสำราญกันเลยทีเดียวนะครับ

ที่นี่นะครับสะพานกรุงทนฝั่งสามเศษนะ
เปิดนะครับทุกวันเก้าโมงเช้าจนถึงสิบแปดนาฬิกาก็คือหกโมงเย็นจ้า
เป็นอาหารเพื่อสุขภาพเหมือนกันนะเพราะว่าผักเขาก็เยอะ
เป็นขนมจีนทรงเครื่องเลยนะคะแบบนี้เก๋เหมือนกันนะ

แต่แค่นี้ยังไม่พอคุณผู้ชมไปติดตามเมนูเด็ดอีกมากมายได้ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องนะคะ
รายการเดียวที่จะยกเมนูเส้นทั่วฟ้าเมืองไทยมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมถึงหน้าจอเลยค่ะ
วันเสาร์ สิบเอ็ด นาฬิกา คุณน็อตบรลิศพร้อมกับทีมงานนี้นะคะ ก็จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยด้วยกัน
กับเมนูอะไรบ้างเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงราดซอสพริกสูตรพิเศษค่ะ
ร้านนี้เนี่ยนะเป็นร้านดังประจำถิ่นของดีของเมืองมหาชัยเลย
และไม่แค่นั้นค่ะคุณผู้ชมต่อกันด้วยหลากหลายเมนูสปาเกตตี้ขายดีค่ะ
ส้นดำนะ ใช่เมนูแบบแนวอิตาเลียนนิดหน่อยนะ
และปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อโกเบค่ะก๋วยเตี๋ยวสารพัดเนื้อเลยนะคะ
แล้วก็จัดหนักจัดเต็มชนิดที่อิ่มเกินราคาแน่นอน

ใครชอบทานเนื้อไปทานกันได้นะครับ
แล้วสำหรับใครที่ยังอยู่โดดเดี่ยวไม่มีเนื้อคู่ก็ไปสิครับ
สั่งสอง จะได้เนื้อคู่ จะได้ เยอะเลย ดิฉันแล้วล่ะ

สั่งสองนี่ไม่ได้ต้องการเนื้อคู่ หิว แต่ว่า